คุณผู้ชมคะข่าวนี้เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากในวันนี้
เพราะมันคือการเมาแล้วขับ
เมาแล้วขับนี่โอ้โหสังคมตำหนิแล้วรุมประนามจริงนะคะ
เหตุการณ์ที่ชนบุรีเมาแล้วขับทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่ง
แล้วคนที่ขับรถแบบเมาเนี่ยค่ะเป็นนักฟุตบอลมีตำแหน่งเป็นผู้รักษาประตูนะคะ
ทีมฟุตบอลทีมชนบุรี เอฟ ซี คือขับเก่งแล้วก็แหกโค้งไปชนเขา
คือเรื่องนี้มันก็รุนแรงเนอะแต่ว่าหลังจากเกิดเหตุมันก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นอีก
เพื่อนที่มาด้วยกันเป็นผู้จัดการทีมเป็นเพื่อนในทีมฟุตบอลก็พยายามจะดึงตัว
คนที่เมาแล้วขับออกจากจุดเกิดเหตุโวยเจ้าหน้าที่โวยตำรวจโวยกู้ภัยเดี๋ยวลองดูค่ะ
มึงก็หยุด ไม่ได้กูเมื่อกี้มึงพูดอยู่เลยเป็นไร พี่ด่าผมทำไม เดี๋ยวกูด่าให้ดูเลย มามามาผมอะ ไอ้ล็อกอะ ไม่ใช่มีอะไรมีอะไรมีอะไร ล็อกทำไม ล็อกล็อก ที่นี่ใจเย็น น้องน้อง ไม่ใช่พี่ อย่างน้อยพี่คนมีตังค์พี่ไม่ต้องทำอย่างนี้พี่คนรวยผมรู้ จะพาน้องมาหนีอะ พี่ด่าผมทำไมเมื่อกี้ เอานั่งลงมาดิมาดิ
ผมได้ยินพี่ ไปไปไปไป ผมจะต่อยตำรวจบ้าเปล่าสู้มึงกับตำรวจได้ไงวะ เขาพูดกันพอๆ
เราทำลูกศรชี้ไว้ให้ดูหมดเลยนะคะว่าใครเป็นใครนะคะเพราะนี่คือความวุ่นวายเกิดขึ้นหลังจากเกิดเหตุ
นายสะสิทธิ์สิงโตทองผู้จัดการทีมชลบุรี เอฟซี คือคนที่ใส่ชุดสีขาวนะคะ

คนที่เมาแล้วขับออกจากจุดเกิดเหตุ

สุคุณาอายุ ยี่สิบสาม หรือแบงค์เป็นผู้รักษาประตู
มีดีกรีเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทยรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปี
เหมือนกับเพื่อนพยายามจะนำตัวออกจากจุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุคือที่บริเวณสะพานใหม่ตอนที่สองถนนเลียบชายทะเล
ตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
คือตรงนี้ค่ะเสียชีวิตหนึ่งบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนะ
เพราะคุณเมาขับรถแล้วหลุดโค้งแหกโค้งไปค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตีสี่ครึ่งคือเช้ามืดวันนี้
ตำรวจสพเมืองชนบุรีไปตรวจสอบนะคะ
พบศพนางสาวกัญญาพงหัดสบันอายุหก
ผู้เสียชีวิตคืออยู่ในชุดออกกำลังกายค่ะ
กำลังเดินออกกำลังกายอยู่ค่ะแล้วก็ถูกรถชน
ขาขวาหักศีรษะแตก มีคนบาดเจ็บสาหัสอีกหนึ่งรายนะคะ
คือในพงศ์ขาขวาหักกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลชนบุรี
ด้านท้ายก็พังยับ คนขับอย่างที่บอกนายวรวุฒิดีกรีนักฟุตบอลทีมชาติไทย
เมาค่ะ ตำรวจให้เป่าเพื่อวัดปริมาณแอลกอฮอล์คุณผู้ชมค่ะ
ห้ามเกินห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เนาะ แต่นี่คือหนึ่งร้อยแปดสิบสี่มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คือเจ้าตัวเนี่ยไม่ยอมเซ็นรับทราบในจุดเกิดเหตุ
บอกแค่ว่าจะรอทนายจะรอทนายพูดแค่ว่าจะรอทนายความ
ทีมข่าวได้คุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์คนเห็นเหตุการณ์บอกว่าตัวเขาก็มาเดินออกกำลังกายเหมือนกัน
เห็นรถคันนี้ขับมาเร็วมากแล้วได้ยินเสียงชนดังโครมคือเสียงดังเลยอะค่ะ อยู่เป็นร้อย เออเอาไม่อยู่ เอาไม่อยู่ ร้อยเหรอ อืม แล้วยังไงแล้วแล้วขี่แล้ว
ผมก็ทุ่งชนเลยเหรอแล้วรถเสียหลัก คนนั้นผมไม่เห็นเพราะผมเดินมาทีหลัง แต่รู้ว่ามัน รถไล่ตูด ไฟแลบมาแล้ว อ๋อ โอ้พี่กระโดดหลบเลย อ๋อ นี่ผมอย่างนี้ แล้วก็มีน้าอีกคนน้าเขาเดินมาเขาเดินข้างบนแล้วเดินข้างล่างไปหมดอะ คุณผู้ชมคะแล้วพอคุมตัวไปที่โรงพักเนี่ยนะคะ ตัวนายวรวุฒิเนี่ย
ยังเมาอยู่แต่เขาก็บอกเขาเสียใจนะเขาร้องไห้นะคะเนี่ยค่ะ
คือร้องไห้แบบสะอื้นสะอึกสะอื้นเลยอะยกมือไหว้ขอโทษ
เลิกขายแอลกอฮอล์ไม่ดื่มแล้ว

ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและบาดเจ็บสาหัส

ก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
อันนี้ก็เป็นในส่วนของกฎหมายกฎหมายอาญา
แล้วเดี๋ยวก็จะอาจจะต้องมีการฟ้องแพ่งเรื่องของค่าเสียหายอะไรต่อไป
แต่ทีนี้คนก็ถามถึงเรื่องของสโมสรฟุตบอล
ว่าจะมีการดำเนินการอย่างไรกับผู้ก่อเหตุคนนี้
คือเรื่องนี้มันต้องแบ่งเป็นสองกรณีที่คนเขาวิภาควิจารณ์กันเยอะมาก
แน่นอนว่าหนึ่งก็คือวรวุฒิที่ขับรถเมาแล้วขับแล้วไปชนเขาตายแล้วก็เจ็บนะฮะ
แล้วเพื่อนตามมาพอรู้ข่าวเนี่ยก็คือเฉลิมพงศ์นะฮะที่เป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยด้วย
เล่นอยู่ทีมเดียวกันตามมาแล้วก็พยายามจะพาเพื่อนไปนี่ฮะไปผลักอกเจ้าหน้าที่
นี่ครับผู้จัดการทีมคุณศาสิทธิ์ก็ต้องมาเคลียร์มากันให้
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับทางสโมสรชนบุรี เอฟ ซี นะครับ
ออกแถลงการแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
บอกว่าหลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางผู้บริหารของทีมได้หารือร่วมกันแล้ว
แล้วก็มีข้อสรุปออกมาสี่ข้อณขณะนี้คือหนึ่งสโมสรชลบุรี เอฟซี
จะเข้าไปช่วยเหลือและเยียวยาผู้บาดเจ็บและครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่
สโมสรขอแสดงจุดยืนไม่เห็นด้วยกับการกระทำของนายวรวุฒิที่เมาแล้วขับ
สโมสรยืนยันจะไม่ส่งนายวรวุฒิ ลงสนามในการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
จนกว่าคดีจะสิ้นสุดนะฮะ สี่
ในส่วนของนายเฉลิมพงศ์นี่ก็เป็นนักฟุตบอลของทีมเหมือนกันนะครับ
ที่เข้าไป จะไปช่วยตอนหลังแล้วก็ไป ผลักอก จะไปต่อยมีเรื่องกับเจ้าหน้าที่เนี่ยนะฮะ
ทางสโมสรชมบุรีเอฟซีบอกว่าจะไม่ส่งลงสนามนะครับ
จนกว่าจะได้รับการตรวจสอบว่ากระทำผิดหรือไม่
นี่นะฮะแน่นอนว่าพอสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ออกแถลงการออกมานะครับ
มันก็มีชาวเน็ตที่เขาวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคอมเมนต์กันเยอะเกี่ยวกับบทลงโทษที่เกิดขึ้น
หลายคนบอกว่าอยากให้ไปเปรียบเทียบกับมาตรฐานของฟุตบอลลีกอาชีพของต่างประเทศ
เพราะทั้งสองคนเนี่ยวรวุฒิกับเฉลิมพงศ์เนี่ยอยู่ในสโมสรชนบุรีเอฟซีในไทยลีกเป็นลีกอาชีพลีกสูงสุดของประเทศไทยนะฮะ
เมื่อวานก่อนเกิดเหตุตอนเย็นยังซ้อมกันอยู่เลย
แต่พอซ้อมเสร็จคือเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้ต้องมีแข่งไทยลีก ค่ะ
แต่คุณไปกินเหล้า เป็นนักฟุตบอลอาชีพแล้ว เหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นคือตีสี่นะคะ ตี ใช่

เป็นนักฟุตบอลอาชีพแต่คุณไปกินเหล้า
คือคนที่เมาแล้วขับเนี่ยอันนี้เมาแล้วขับแน่นอน

บอลอาชีพซ้อมเสร็จเอากินเหล้าซะแล้ว กินเหล้ายันเช้านะ

นี่ฮะคือถ้าเทียบกับมาตรฐานของต่างประเทศเนี่ย

ถูกอดีตแฟนสาวเขาแจ้งข้อหาเรื่องไปทำร้ายร่างกาย ค่ะ
พยายามจะไปข่มขืนเขาทำร้ายร่างกายเขา

ถอดออกจากทุกชุดของทีมคือไม่ให้ไม่ให้เตะไม่ให้เล่นไม่ให้แข่งเลย

คืออาชีพบางอาชีพเนี่ยมันมีลักษณะของจัญญาบันสำคัญ
ที่ต้องแบบเคารพกฎกติกาเยอะมาก
โดยเฉพาะอาชีพนักกีฬาเนี่ยเป็นอาชีพที่ทุกคนชื่นชมไงคะ
เป็นอาชีพที่คนชื่นชมแล้วคนก็ต้องโอ้โหคุณต้องมีวินัยมีระเบียบวินัยนะ
คุณต้องฝึกซ้อมนะทำหน้าที่เพื่อชาติ

เลิมพงศ์ที่ตามมาที่หลังเนี่ยจะมาช่วยรุ่นน้อง

คุณคือแบบอย่างของเยาวชนทั้งนั้น

ก็ถูกต้องก็เหมือนกับเฉลิมพงศ์
จนกว่าจะมีผลตัดสินออกมาว่า
ตกลงคุณเนี่ยไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ไปหาเรื่องไปอะไรเนี่ย

แต่วรวุฒิเนี่ยแฟนบอลบอกว่า

คือเสียดายน่าจะหมดอนาคตน่ะ
เขาอยากให้ยกเลิกสัญญาไปเลย
คือแบบให้ฉีกสัญญาคือ

กันอีกทีตอนนี้ไม่ให้ลงแข่งไปก่อน

ตัดสินใจหรือพิจารณากันอีกทีนึงนะครับ

วันนี้เราไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ได้เจอกับนี่เป็นลูกชายของคนเจ็บนะมีทั้งคนเจ็บและคนเสียชีวิตนะครับ
ลูกชายคนเจ็บบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องมาเนี่ย
ยังไม่มีฝั่งผู้ก่อเหตุติดต่อมาแสดงความรับผิดชอบเลย
ก็ฝากทางชนบุรีเอฟซีหน่อยเพราะว่าญาติคนเจ็บบอกยังไม่ได้ติดต่อกับใคร
อาจจะติดต่อกันช่วงเย็นค่ำแล้วก็ได้
เราได้รับรายงานล่าสุดนะครับว่าวรวุฒิเนี่ยมีเจ้าหน้าที่อบจนะฮะ
มาใช้ตำแหน่งในการประกันตัวออกไปซึ่งตำรวจไม่ได้คัดค้านการประกันตัว
นะครับเนื่องจากไม่มีพฤติการในการหลบหนีนะฮะที่เหลือก็รอดำเนินคดีตามขั้นตอน
ล่าสุดคุณวิทยาคุณปลื้มประธานสโมสรฟุตบอลชนบุรีเอฟซี
ได้โพสต์ข้อความพร้อมกับรูปภาพนะฮะ บอกว่า
ในส่วนของตัวคุณวิทยาเองก็สนิทสนมแล้วก็รู้จักกับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิตมานาน
เสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้ได้มอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นหนึ่งแสนบาท
ให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิตแล้วและจะเข้าไปดูแลค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลของคนเจ็บด้วย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้จะเป็นเรื่องของการกระทำส่วนบุคคล
แต่ว่าส่งผลกระทบและสร้างความเสียหายต่อบุคคลอื่นและก็สโมสรชนบุรีเอฟซี
เพราะฉะนั้นทางสโมสรยืนยันว่าจะไม่ปกป้อง จะช่วยตำรวจในการนำตัวผู้กระทำผิดเข้าสู่กระบวนการทางกฎหมายอย่างเต็มที่
เพื่อให้เป็นแบบอย่างที่ดีและเป็นความรับผิดชอบต่อสังคม
เสียดายอนาคตจริงเสียดายมากค่ะ
ก็เตือนกันอยู่ตลอดเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
คือไม่ใช่แค่เมาไม่ขับคือถ้ารู้ว่าดื่มต้องไม่ขับ
คือนักฟุตบอลอาชีพเนี่ยคุณคุณไม่ควรจะดื่มแล้วไงใช่ไหม
มันต้องฟิตซ้อมร่างกายเนอะในการ เล่นฟุตบอลน่ะ